พระพุทธปฏิมาประทับขัดสมาธิเพชรปางสมาธิ
เป็นพระพุทธปฏิมาประจำพระเกศในพระอิริยาบถประ

พระอิริยาบทประทับไขว้พระชง
พระบาทขวาไขว้ซ้อนบนพระบาทซ้ายหงายฝ่าพระบาททั้งสองขึ้น
พระอิริยาบทประทับไขว้พระชง

ซ้ายบนพระเพลา ในทางโห

ตน